พาไปที่หนองบัวลำพูค่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งมีอาชีพเผาถ่านขาย
ตอนนี้ก็ราคาถ่านก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่อุ๋ยก็เร่งจะเผาถ่านแต่เคราะห์ร้ายจริงค่ะ
เตาเผาอะค่ะที่เขาเรียกว่าเตาหลุมชาวบ้านเรียกเตาผีอย่างนี้
มันถล่มลงมานี่คุณลุงแกเสียชีวิตสภาพศพเห็นไหมคือ
นั่งแล้วคอแกพับมาข้างหน้าอย่างนี้คือคอหัก
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม ตำรวจสภศรีบุญเรืองค่ะไปตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้เป็นทุ่งนาบ้านห้วยว่าเป็นเพลิงโล่งมุงสังกษี
มีเตาเผาถ่านแบบโพรงดินชาวบ้านเขาเรียกว่าเตาหลุมเตาผีอย่างนี้ค่ะ
พังถล่มลงมาแล้วศพคุณลุงแกอยู่ในเตาตรงนี้ค่ะ
คุณลุงมนูลบุญยืนอายุห้าสิบห้าสภาพศพคือนั่งคอพับไปด้านหน้า
รอบศพมีชิ้นส่วนผนังหลังคาของเตาที่ทำด้วยดินเหนียวเสริมเศษฟางเนี่ยค่ะเต็มเลยนี่นะคะ
เสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้วค่ะสภาพศพคือแข็งทื้อก็ช่วยกันยกร่าง
คุณลุงแกออกมาวางข้างนอกตรวจหาร่องรอยบาดแผลคอหักค่ะ
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตทันทีไม่มีร่องรอยบาดแผลอื่นค่ะ
ลูกของคุณลุงนะคะนายพงศิริบอกว่าพ่อมีอาชีพเผาถ่านขาย
เมื่อคืนพ่อไม่ได้กลับบ้านตอนเช้าเลยออกตามหา
พอมาถึงเห็นเตาเผาถ่านถล่มลงมาพ่อเสียชีวิตอยู่ในเตาเผา
ว่าระหว่างที่พ่อเอาไม้เข้าไปจัดเรียงเตรียมเผาทำถ่าน
ไม้คงไปกระแทกเตาเผามันก็ถล่มลงมาทับพ่อเสียชีวิต
ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะพอชนะสูตรศพเจ้าหน้าที่
ก็ชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้ครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาชาวบ้านบอกว่าตอนนี้คนใช้ถ่านกันเยอะ
ฐานราคาสูงคุณลุงก็คงจะเร่งเผาถ่านอาจจะเผาไม่ทัน
ตามความต้องการของลูกค้าก็เลยเร่งเผาเร่งเผาอะค่ะ
ก็เลยเนี่ยเคราะห์ร้ายแบบนี้นะคะขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ